มีข่าวมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคย
คราวนี้เราไปดูเรือตะเคียนกันไปแล้ว
ไปบวงสวงต้นตะเคียนกันไปแล้ว
ไปดูต้นกล้ามปูศักดิ์สิทธิ์กันบ้างคุณผู้ชมค่ะ

เป็นกล้ามปูที่อายุเก่าแก่เป็นร้อยปีนะคะ
แล้วเขาเรียกกันว่าเป็นต้นกล้ามปูที่พึ่งขวัญใจคนจน
นี่มีชื่อเรียกด้วยนะเราพากันไปบ่อยนะ
กล้ามปูยาใจคนจน ใช่แล้วเราพากันไปบ่อยเลยนะคะ
ที่นี่ค่ะต้นกล้ามปูยักษ์ที่ตั้งอยู่ริมถนนริมกว้านพยาว
ตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาวอะ
ลักษณะของต้นกล้ามปูหรือว่าต้นจามจุรีต้นนี้
มีความสูงประมาณยี่สิบเมตรนะคะ
ขนาดลำต้นประมาณหกคนโอบ
มีกิ่งก้านสาขาแตกแผ่ออกมาบริเวณกว้างสวยงามมาก
คาดว่าจะมีอายุเป็นร้อยปีนะคะ
นี่ค่ะเอาถูรูปกันไปนะคะ
แล้วต้นกล้ามปูนี้นะนอกจากจะมีความใหญ่ยักษ์แปลกตาแล้ว

ต้นกล้ามปูต้นนี้มีเทพสิงสถิตอยู่
มักจะมาบันดาลพรให้กับผู้ที่มาขอโชคลาภ
ก็สังเกตดูค่ะคุณว่านี่ค่ะ
มีผ้าสามสีมีพวงมาลัยมีถูบมีแป้งมาโรยนะ
ก็สมหวังดังใจกลับไปกันหลายต่อหลายหวังแล้วนะคะ
ทำให้ใกล้วันเสี่ยงโชคแบบนี้
ชาวบ้านก็จะแห่กันมาขอเลขเด็ดจากต้นกล้ามปูแบบนี้

วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เขาบอกว่า
คนแน่นมากนี่ลูกเด็กเล็กแดงนักโรงนักเรียนนี่มากันหมดเลยนะ
คุณดูสิคะผ้าสามสีก็มานะคะแป้งก็มา
หวังที่จะได้เลขเด็ดกลับไปเสี่ยงโชค
แถมงานนี้นี่ดิฉันไปถามมาด้วยนี่
หลังจากที่มาไหว้แล้วมาถูแบบนี้
คุณเห็นอะไรบ้างไหมเนี่ย ถามจริงเห็นไหมนะ
ชาวบ้านเขาบอกนี่ไงเห็นชัดเลย
ชัดเจนเลยนี่เขาบอกมาด้วยนะ
บางคนก็บอกว่าเห็นทั้งสามตัว
บางคนบอกเห็นแค่สองตัวเองจะไปเห็นสามตัวได้ไง
เขาบอกนี่ดูดีดูดีนี่สามตัวเลยนะ
อะไรอะไม่หรอกเนี่ยสองตัวมาดูสิ

แล้วแต่ใครจะเห็นไม่เห็นตีเลขตีความกันไป
ถูกต้องก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
เรามาบอกมาเล่าให้ฟังกันเฉยว่า
นี่ชาวบ้านเขาไปดูเขาบอกจริง

ตัวมดตัวแมงก็ว่าไปนะ น้ำหวานที่เอามาถวาย จะหกใส่มือ

ก็จริงบางคนบอกโอ๊ยสองตัวมดเหรอจิ้งจก

เอาเป็นความเชื่อใช้วิจารณญาณในการรับชมบอกได้แค่นี้แหละ